ประเทศอะเนอะ ทำบุญหน่อยทำบุญหน่อยนะคะกรวดน้ำ

เรื่องของการเปิดประเทศเนี่ยเขาดาวน์อีกสองวันเท่านั้นใช่ไหมคะ
แน่นอนว่าผู้ประกอบการเขาแบบดีใจค่ะ

คิดว่าน่าจะลืมหูลืมตาอ้าปากได้นะคะ
ความพร้อมพาไปดูที่ระยองเกาะเสม็ดหน่อยนะคะ
ชาวเกาะเสม็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉีดวัคซีนแล้ว

คุณชนะเอี่ยมแสงค่ะพร้อมคณะลงพื้นที่ไปที่ไหนอะ
เสม็ดเสม็ดเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทาง
เป็นเกาะสวัสดิหาดสวรรค์ของนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ
ที่ชอบจะไปที่นี่เพราะหนึ่งบรรยากาศดี
แล้วก็น้ำสวยใสคือไปที่นี่ได้ทุกอย่าง
แสงสีเสียงไปที่นี่คือทุกคนชอบไปนี่
คุณผู้ชมก่อนลงเสม็ดต้องผ่านอะไรก่อน
ท่าเทียบเรือที่เพใช่ไหมบ้านเพก่อน
แต่คนบ้านเพเขาฉีดแล้วสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าเยอะก็ถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้
ถ้าเอาตัวเลขนี้เป็นเกณฑ์นะคะแล้วนี่ค่ะไปตรวจความพร้อม
คือผู้ว่าบอกว่าตอนนี้เตรียมแล้วนะ
มีความพร้อมมากเลยที่จะเปิดประเทศ
ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในบ้านเรา

เพราะฉะนั้นเกาะเสม็ดเนี่ยเป็นจุดรับนักท่องเที่ยวแบบ

ส่วนพังงาโอ้โหพังงานี่นะ
เป็นเมืองเล็กท่ามกลางหุบเขา

ใครเคยไปเขาหลักจะหลงรักเขาหลักมาก
หลงรักเขาหลักเพราะว่าเป็นทะเลที่สวยมาก
แล้วตอนที่ปิดประเทศปิดเมืองเนี่ย
เขาได้พักไงฮะ เขาได้พักทุกอย่างมันฟื้นขึ้นมานะคะ เออ ธรรมชาติ สวยจัง
สวยมากพี่ต้นลองไปต้องลองไปสักครั้งหนึ่ง
เขาหลักเห็นไหมแห่จองโรงแรมแน่นแล้ว
ก่อนเป็นล่วงหน้าเดือนเลยนะคะนักท่องเที่ยวแห่จองห้องพัก
ที่เขาหลักแน่นเลยนะคะหลังจากที่ทราบข่าวว่า
รัฐบาลเนี่ยเตรียมเปิดประเทศคือก็ทราบกันมาก่อนอยู่แล้วนะ
หนึ่งพฤศจิกายนค่ะคุณสมพงษ์ดาวพิเศษนะคะ
เป็นกรรมการผู้จัดการโรงแรมลาเวล่าของเขาหลักบอกว่า
คือเขาหลักเนี่ยตอนนี้มีความพร้อมแล้วนะคะพร้อมมากเลยนะคะ
หลังจากนี้ ธันวามกราใช่ไหมคะนี่แหละค่ะ
คนในพื้นที่ผู้ประกอบการแล้วก็ลูกจ้างที่อยู่ในธุรกิจห่วงโซ่
ของการท่องเที่ยวก็จะสามารถลืมตาอ้าปากได้
จะมีเม็ดเงินสะพัดสำหรับเขาหลักตรงนี้นะคะ
แล้วตอนนี้คือมาตรฐานต่างมาตรฐานของชาอะไรอย่างนี้นะคะ

เพราะฉะนั้นคนที่มาเที่ยวก็สบายใจได้

มันจะฟื้นได้ก็แต่เมื่อมันจะไม่มีโควิดกลับมาอีกนะ